เรื่องต่อไปนี้เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่าญาติเขาแบบไม่พอใจหนักมาก
คือมีคนสองคนเป็นผู้ชายนะกินเหล้าเมากันไป

กินเสร็จปุ๊บขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับกลับบ้าน
ระหว่างนั้นเนี่ยด้วยความเมากับรถแบบกระทันหันรถที่ขับตามมาเขาก็เบรกไม่ทัน
ชนเข้าไปทำให้คนขับคันหน้าซึ่งเมาเนี่ยล้มและเสียชีวิต
ทีนี้ญาติของคนตายเนี่ยเขาก็มาจุดเกิดเหตุไปดูศพคนตายซึ่งเป็นญาติเขา
ไม่พอใจคือเคยเตือนแล้วใช่ไหมบอกเพื่อนคนซ้อนนะ

ถูกต้องว่าอย่ากินเหล้าและอย่าขับรถแบบนี้เคยเจอแล้วใช่ไหม
ทำให้ญาติเขาตาย ต่อยซะเลยคือไม่พอใจ
คือเคยเตือนแล้วเนี่ยนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
รถจักรยานยนต์ชนกันจนมีคนเสียชีวิต
พอไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวร
โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำนะฮะ
ก็ไปเจอเป็นรถจักรยานยนต์
ล้มชนกันอยู่บนถนนสี่เลนสายบุรีรำสตึก
ช่วงโค้งบ้านสวายสอนะฮะตำบลบัวทอง
มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำล้มอยู่กลางถนน
นี่จังหวะนี้อันนี้ญาติของคนตายคนขวามือนะ
แล้วลงมือต่อยคนซ้อนซึ่งเป็นเพื่อน
เพราะว่าย้ำแล้วว่าอย่ากินเหล้าอย่าขับรถ
บอกแล้วใช่ไหม เคยเตือนแล้วทำไมถึงทำแบบนี้
สุดท้ายญาติเขาตายเห็นไหม เออเนี่ยครับ ตายจนได้ว่าอย่างนั้น

ซึ่งคนตายก็คือนายธิรศักดิ์มณีเนธอายุสี่สิบสามปี
สภาพเนี่ยคอหัก ญาติมาดูโอ้โหเนี่ยฮะทำใจไม่ได้
นี่นั่งร้องไห้ร้องห่มแบบนี้
เคยเตือนแล้วว่าอย่ากินเหล้าและขี่รถจักรยานยนต์
ทีนี้ไปสอบถามคู่กรณีคือนายวิริยายินดีรำอายุ
บอกว่าก็ขี่รถไปทำธุระ

พอถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายเลี้ยวแบบกระทันหัน
เขาก็เบรกไม่ทันก็ชนอย่างแรง
ทำให้ร่างของผู้ตายตกจากรถ
กระแทกพื้นคอหักแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

ญาติของผู้ตายเขาเดินทางไปดูศพ
เสียใจมากโมโหมาก
ต่อว่าเพื่อนที่มาด้วยคือนายสุพิน
ซึ่งเป็นคนซ้อนซ้อนมา

และอย่าขี่แบบนี้นะฮะ

ก็เลยช่วยกันห้ามเหตุการณ์เอาไว้ได้
เอาไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกวันเลยแล้วมึงไปอย่างงี้นะ กลัวมึงนี่ กลัวอะไร บอกให้เลิกเลิกไหมเรา ไม่ได้ ถึงไหนแล้วมันยังไงดิ ไอ้นี่นักเลงสวยสอง เลงสวยสองไอ้นี่ ใจเย็นใจเย็น ผมบอกให้ไปทำ
คือจังหวะที่เขาอันนี้กันนะ

ก็ไปดื่มเหล้ามากับเพื่อนแหละนายสุพินนะฮะ
ฝั่งตรงข้ามแหละแล้วขากลับผู้ตายเป็นคนเป็นคนขี่
จะข้ามถนนไปไปร้านยางของตัวเองนะฮะแล้วก็มาเกิดเหตุซะก่อน
ก็ทำให้เสียชีวิตก็จะมีการสอบสวนเพื่อนที่ไปด้วยต่อไปนะครับ